ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้ใครหยุดหยุดไปเราไม่หยุดใช่ไหมคะ

เราจะทำงานแล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวให้กับท่านผู้ชมทราบ
อย่างวันนี้ก็เรื่องคุณฟลุ๊กศรี
ฟลุกศรีมณีเด้งคุณชูวิทย์รู้จักไหม?
ก็เพิ่งรู้จักนี่แหละครับครับ
เป็นเน็ตไอดอล ใช่ไหม ดังยังไงคุณมิ้น เน็ตไอดอล
ก็เขามักจะรีวิวสินคงสินค้านะคะ
แต่ว่าก็จะออกแนวเซ็กซี่นิดนึง
คุณผู้ชายก็จะคุ้นหูคุ้นตากันดี
คือชื่อฟลุกศรี มณีเด้งชื่อ จริงมณีเด้งอืม

ฟลุกศรีเป็นชื่อจัดตั้งมนุษยาเยาวรัฐ
อายุยี่สิบเก้าปีก็คือพูดง่าย
แกโดนจับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า ใช่
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะนึกไม่ออก
ถ้าบาง คนนะถ้า บุหรี่ ไฟฟ้า เดี๋ยว นี้เนี่ยฮิตมาก อา บางคน บางคนคือช่วงนี้ฮิตมาก นี่อะ
บุหรี่ไฟฟ้าคนรุ่นใหม่จะเอาไว้สูบ
แทนบุหรี่จริงโดยใช้บุหรี่คือเครื่อง
เครื่องที่เป็นเหมือนทำไอไฟฟ้าค่ะ
แล้วก็มีน้ำยาน้ำยามีนิโคตีนด้วย
มีค่ะ นะใกล้เคียงหรือว่าน้อยกว่า

คุณฟลุ๊กศรีเนี่ยอยู่ที่พัทยาเจอด่านตรวจความมั่นคง

ไม่เจอไม่ได้ทานเหล้า

แต่ก็ถูกตำรวจเอาไปที่โรงพักเพราะ
ไปพบบุหรี่ไฟฟ้าที่คอนโซลนะ
ประเด็นคำถามก็คือว่า
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผิดกฎหมาย
ใช่ไหมและทำไมถึงมีคนสูบอยู่ทั่วไป
ประการที่สองก็ทำไมต้องใช้ความรุนแรง
คุณฟุ๊กศรีว่าทำอย่างกับถูกจับยาบ้า
คือในคลิปเนี่ยคือต้องใช้คำว่า
ถูลู่ถูกังฉุดกระชากลากถูขึ้นบันไดกันไปเลยอะขนาดนั้นน่ะ
ขนาดนั้นไหมนะฮะข้อที่สาม
เขาบอกว่าถูกยึดรถ
ไว้เรื่องรถที่ขับมานะแกไม่ได้ขับเพื่อนแกขับนะ
เอาละครับผมก็จะเล่าประกอบให้ฟัง
ในเรื่องกรณีนี้ท่านผู้ชมก็คงจะสงสัยว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
เป็นของที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า
คือเรื่องนี้ถกเถียงกันมาพักใหญ่แล้วเหมือนกัน
เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็เพิ่งจะมาบูมในบ้านเรา

แต่ระยะหลังตั้งแต่ที่ทางคอสชมีการออกกฎหมายมา
ทั้งเรื่องบาลากูเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าว่าผิดกฎหมายเท่านั้นแหละ
คือบุหรี่ไฟฟ้ากับบาลากุ
บาลากุ ท่านผู้ชมครับเป็น เตา เตาแล้วก็เป็นหลอดพลาสติกอะไรเนี่ยนะ เป็นเตา
คือเป็นพวกที่ตะวันออกกลาง นะเขานิยมเขามีรสชาติต่างๆไม่ว่ารส ใช่
แอปเปิ้ลสตอเบอรี่อะไรอย่างนี้ดูดมาควันออกมาจะเยอะแยะ
ทีนี้บุหรี่ไฟฟ้าต้องเข้าใจก่อนว่าคนจะได้กลิ่นไหม

ได้กลิ่นหมายถึงคนข้างเคียง
อาจจะมันมีบุหรี่ไฟฟ้าแบบใหม่นะครับ
ดูดมาเนี่ยออกมาพ่นออกมาเนี่ย
คนข้างเคียงไม่ได้กิน
ประการที่สอง บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยบางคนก็อ้างว่า
เอาไว้ใช้เพื่อจะไม่สูบบุหรี่จริง
คือเป็นการลดละเลิกการสูบบุหรี่เป็นหนึ่งขั้นตอนในการช่วยเลิกบุหรี่
ประเทศต่างไม่ว่าประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศอังกฤษประเทศทางยุโรป
ถือว่าบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมาย

ถึงแม้ว่าจะไม่ให้สูบบนเครื่องนะครับหรือสถานที่บางที่
แต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าถือว่าเป็นของใหม่
มีการผลวิจัยหรือยังว่าเป็นอันตราย
คือมันมีสองเสียงออกมาเสียงหนึ่งก็บอกว่าจริงอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดาอีก
เพราะว่าน้ำยาที่ใส่ไปเนี่ยไม่รู้ว่าสารพิษที่มันเกิดจากการเผาไหม้น้ำยาเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
อีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าแต่มันก็ยังไม่เคยมีรายงานออกมาว่ามีใครเป็นอันตรายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะ
เพราะว่ามันเป็นสินค้าใหม่ที่ยังไม่ถึงสิบปี
ผลการวิจัยที่ชัดเจนในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าก็เลยยังไม่มีนะฮะ
โดยสรุปแล้วนะฮะบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับในประเทศไทยนะฮะ
มันก็มีกฎประกาศของกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
ก็แจ้งออกมาว่านะฮะการนำสินค้าบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาในราชอาณาจักรการนำเข้ามาการผลิตนะฮะ

ประกาศกระทรวงพาณิชย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
เจ็ด นะฮะ ห้ามขายหรือห้ามให้บริการสินค้าบาลากุไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้า หรือตัวยาบาลากุน้ำยาสำหรับเติม บาลากุบุหรี่ไฟฟ้า
มีผลบังคับตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาห้าแปด ซึ่งหมายความว่า

เช่าซื้อได้ไหม จัดหาได้ไหม นำ ไม่ได้ไม่ได้
นำเสนอชักชวนให้บริการ

รับจัดการงานที่มีสินค้าดังกล่าว

เขาระบุตามกฎกระทรวงเนี่ยนะ
ผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับ ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
หากเป็นผู้ใดเป็นผู้ผลิตนำเข้ามาเพิ่มโทษอีกเท่าตัวจำคุกเป็นสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท

นำเข้าแล้วคนที่เขาครอบครอง

ก็เนื่องจากไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นของใหม่กฎหมายไทยมันตามไม่ทัน ใช่
พูดให้ท่านผู้ชมฟังอย่างนี้เพราะกฎหมายไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโดยทันทีบุหรี่ ไฟฟ้าเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ นะ เพิ่งมาดังนั้นเขาก็เลยใช้กฎหมายพรบนะคุ้มครองผู้บริโภคกับพรบศุลกากรคืออย่างนี้คุณมิ้น อืม มันเพิ่ง มา
ของที่คุณไม่เสียภาษีเนี่ยเมื่อคุณครอบครองเนี่ยก็ย่อมมีความผิด

คุณไม่ได้เสียภาษีบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนำเข้ามา

มันก็มีความผิดถามว่า ตำรวจเนี่ยจะเอากฎหมายข้อไหนไปใช้อื ม
ก็เอาเรื่องพรบศูนยากากรนี่แหละครับ
ซึ่งพรบศุลกากรเขาเขียนไว้นะฮะผู้ใด
ผู้ใดช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสีย
ซื้อรับจำนำรับไว้นะฮะอันนี้เหมือนกันแล้วรับไว้
โดยประการใดซึ่งของที่ยังไม่เสียภาษี
ไม่ได้ผ่านสุรกากรโดยถูกต้องก็ดี
ก็จะถูกระวังจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับเป็นเงินสี่เท่าของราคาของ ที่
ซึ่งได้รวมค่าอากรเขาก็คือพูดง่ายว่าต้องไปประเมินแล้วครับ
ยกตัวอย่างเช่นคุณมินครับคนที่สูบบุหรี่
เปรียบเทียบสูบบุหรี่จริงแล้วกันนะบุหรี่จริงอย่างนี้
ไม่มีสแตมก็ถือว่าเป็นบุหรี่เถื่อน
เมื่อคุณครอบครองไว้ ก็ต้องโดนปรับใช่ไหม?

แต่เมื่อครั้งที่คุณฟลุ๊กศรีโดนเนี่ยมันก็ภาพคนมองก็อาจจะรุนแรงไป

คือมันต่างกันไงคะมันร้ายแรงกว่า
คือหมายความว่ายายาบ้าเนี่ย
ไม่เกินสิบสี่เมตรครอบครองเพื่อเสพเพื่อเสพ
ก็จะโดนคุกไปเข้าสี่สิบห้าวัน
บำบัดนะฮะผู้เสพคือผู้ป่วย

ก็จะตีราคาอยู่ประมาณหมื่นหนึ่ง
กรณีอย่างฟุกศรีเนี่ยประกันตัวแสนนึงนะ
ผมถามตำรวจคือเมื่อวานนี้ผมไปพัทยา
ไปพบกับ คุณฟุกศรี แล้วก็คุยกับตำรวจอ้าว โอ้โฮเนี่ยดู สภาพ

หนึ่งแสนบาท แสนบาทนะฮะไม่ไม่ไม่น้อยและ
ยังมีคุกโทษจำคุกตั้งห้า
ปีนะนี่ห้าปีนี่เยอะกว่าฆ่าคนตายไหมคุณชุวิต?
ไม่ใช่ฆ่าคนตายโดนไอ้คดียาบ้าเนี่ย
ถ้าเสพยาบ้านี่มากกว่านะนะฮะ

คือใครที่มีไว้แล้วก็เอาไปสู่พ่นควันเนี่ยนะ
ตำรวจจับได้ผมถามตำรวจพัทยาบอก

ก็ตอนนั้นคุณชุวิตจำได้ไหมที่มีข่าวคนเวียดนามอะ

แล้วก็กฎหมายไทยยังไม่ได้ระบุให้ชัดเจน
เกี่ยวกับเรื่องนี้เขา เอากฎหมายอื่นๆมาใช้ประกอบนะครับก็คือกฎหมายพรบศุลกากรนะฮะ ใช่ ครับเพราะว่าถือว่าคุณนำเข้ามาของยังไม่เสียภาษีอะ ถูก ต้องครับ ข้อที่สองเขาเอาพรบคุ้มครองผู้บริโภคมาอันนี้ของใหม่เลยนะ ครับเขามีกฎกระทรวงอยู่แล้วการที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้อืม มาประกอบ มันแรงตรงศุลกากรใช่ไหมคุณ ชูวิทย์ก็คือถ้าออกประเทศชาติเนี่ย เสียรายได้ อ๋อาหรือบารากุไฟฟ้าเนี่ยเขาห้ามนำเข้านะฮะห้ามมาจำหน่าย
มาผลิตนะฮะถ้าทำก็โดนสิบปี
คือกฎหมายจะอ้างว่าไม่รู้ก็ไม่ได้นะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มีแง่มุมของเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าให้ผมพูดต่ออีกในเบรกหน้าครับ

แต่ตอนนี้ที่คุณชุวิตบอกไปคร่าวแล้วคือ
ขายไม่ได้ผลิตไม่ได้ครอบครองก็ไม่ได้นะคะ

ความไม่ชัดเจนของเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทำให้คนเนี่ย
ไม่เข้าใจว่า คุณฟลุ๊กศรีทำไมโดนรุนแรงอย่างนี้โดนกระชากอืม ใช่
คือทำไมต้องถึงกับลากไปโรงพักขนาดนั้นเลย
คืออย่างนี้ผมถามตำรวจนะ

ตำรวจตั้งด่านนะฮะเมื่อพบว่ามีบุหรี่ไฟฟ้า

โดยชัดเจนจะไม่จับมันก็ไม่ได้
โอเคเขาพาตัวมาที่โรงพักเมืองพัทยา
เมื่อมาแล้วเนี่ยคุณฟุกศรีแกก็

คือทางตำรวจเนี่ยก็มีสิทธิ์คือมีอำนาจอยู่นะฮะ
อำนาจทั้งสองอย่างก็คืออำนาจในการที่จะกักขังตัวไว้ก่อน
ชั่วโมงอันนี้ก็คือพูดง่ายว่าเป็นสิทธิ์นะฮะ
ทีนี้ถามว่าจะต้องรุนแรงถึงขนาดขังไหม

อันนี้ผมก็ว่ายังไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ลักษณะอาจจะผิดจริงเพราะเห็นแต่ตามตา
ไอ้ที่แบบว่าเห็นผ่านไปยังไม่ทันนั่น

คุยได้ว่าโอเคงั้นคุณประกันตัวไป
ไม่ต้องถึงขนาดว่าโอ้โหจับกระชากลากถูเอาเข้าไปเข้าห้องขังเพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องถึงขนาดว่าร้ายแรง ในกรณีที่เออพบว่ามียาบ้าอย่างเงี้ยนะมันต้องขังไว้ก่อนต้องสอบสวนเพิ่มเติมอะไรต่างๆ อืม
แต่ลักษณะนี้สังคมก็เลยตอบว่านี่กระทำการรุนแรงกับประชาชน

คลิปที่ออกมาเนี่ยมันดูรุนแรงมากผู้ชายกี่คน
ฉุดกระชากลากถูขึ้นบันไดไปขนาดนี้
ทางตำรวจเขาก็บอกเขาก็ชี้แจงมา
โดยก็ชี้แจงว่าก็จำเป็นเนื่องจากว่ามีการขัดขืน

คือเขามีเวลาควบคุมตัวได้สี่สิบแปดชั่วโมง

ก็นั่นน่ะสิครับก็ถึงบอกว่าไม่จำเป็น

คือปรับปรับไม่ได้แกไม่มีหน้าที่ปรับตำรวจนะฮะ
ต้องส่งส่งสารนะครับแต่กรณีนี้สามารถจะให้ประกันตัวได้
ทำไมครับก็ประกันตัวไปก็มีเงินแสนนึงมาประกันตัวไป
แล้วก็ทำเรื่องส่งสารนะฮะสารก็จะเป็นผู้ดูว่าจะลงโทษอย่างไร
ปรับอย่างไรนะฮะแต่คงไม่ต้องถึงขนาดว่ากระทำการถึง
ฉุดกระชากเอาไปเข้าห้องขังคงไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น
ประชาชนมองแล้วก็อาจจะเอ๊ะบุหรี่ไฟฟ้าผมก็มาชี้แจงให้ฟังว่า
จริงเนี่ยมันก็ผิดแหละครับนะแต่เนื่องจาก
กฎหมายเมืองไทยเนี่ยหนึ่งนะฮะคือสินค้ามันออกมาใหม่
ถูกไหมครับมันไม่ได้เป็นสินค้าที่แบบ
กฎหมายเนี่ยตามทันเมื่อกฎหมายเนี่ยตามไม่ทัน
กฎกระทรวงเขามีอยู่เมื่อออกมาปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ย
เขาก็บอกว่ามันผิดไม่ให้นำเข้ามาทีนี้คนที่ไปเสพ
ไม่ได้เป็นคนที่ผลิตหรือคนที่นำเข้า ในกรณี ของ อืม แค่ครอบครอง
กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาเน้นถึงผู้ที่นำเข้า อ่าคน

ซึ่งมันมีโทษอยู่นะไม่เกินห้าปีนะแล้วก็มีโทษปรับสี่เท่าก็คือเอาเรื่องพรบกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาใช้เพราะกฎหมายที่ใช้กับบุหรี่ไฟฟ้า
โดยตรงนั้นยังไม่มี เท่ากับว่าต่อไปถ้ามีเหตุการณ์คล้าย ๆ กันเกิดขึ้นอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่น หรือหรือกรณีอื่นก็ตามตำรวจสามารถเอาพรบของที่มี
ทั้งหมดจากหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มาประกอบได้หมดเลยเพื่อเอาผิดใช่ไหมคะ นี่ครับนี่คือสิ่งที่คุณมิ้นถามมันก็ดีนะ
เพราะว่าไอ้การยังไม่รู้กฎหมายเนี่ยมันก็คงจะอ้างไม่ได้นะฮะ
ทีนี้มันก็มีเขียนไว้ว่าในพรบศุลกากรเขียนว่า
ใดซ่อนเล้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื่อ
ซื้อรับจำนำรับไว้ด้วยประการใดอันรู้ว่าของเนี่ยผิด
ผิดก็หมายความว่าคือของที่ยังเป็นของเถื่อนนะ
ยังไม่เสียภาษีเนี่ยก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
คืออยากจะให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าเมื่อกฎหมายบรรยัติไว้เนี่ย
เราอาจจะอ้างว่าเราไม่รู้ได้ไหมคุณมิ้น
คือตำรวจเนี่ยก็ต้องบอกอยู่แล้วล่ะนะว่าไอ้เนี่ยมันผิด
เพราะเขาจะต้องไปหากฎหมายที่จะมาเล่นงานว่าผิด
เมื่อเล่นโดยตรงไม่ได้ก็มีกฎหมายอื่นประกอบเข้ามาอีก
มีอะไรผิดซะเรื่องหนึ่งแต่ถ้าจะอนุโลมได้ไหม
มันก็ดูแล้วเหมือนกับเอ๊ะมันเห็นตามตา มันก็ยาก
นั่งร้านฟังเพลงเยอะนะคะ

คือเยอะกว่าคน

เพราะว่าสินค้าเป็นสินค้าใหม่

ถามว่ากฎหมายที่ใช้กับบุหรี่ไฟฟ้าโดย
ตรงเลยสำหรับการเสพเนี่ยมีไหมยังไม่มีนะครับซึ่งมันอาจจะมองแล้วว่า แถมประเทศอื่นเนี่ย
ที่ผมยกตัวอย่างสหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือประเทศหลายประเทศ
ในทางยุโรปก็ถือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ถูก กลับ ใกล้เคียงกันว่าผู้ที่จะเลิกบุหรี่จริง
กับใช้บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งอาจจะบอกว่ามีนิโคตีนน้อยกว่าเป็นวิธีการหนึ่ง
ซึ่งจะเลิกบุหรี่จริงก็ไปหันไปสู่บุหรี่ไฟฟ้า นะแต่ผมก็ไม่ทราบว่าผลการวิจัยจะมีผลเสีย ค่ะ
ร้ายแรงไหมเพราะว่าเป็นสินค้าใหม่ และก็เลยยังไม่มีผลวิจัยออกมาที่ชัดเจน
คือเหมือนหลายคนเขาก็พูดกันทำนองว่าอ่าถ้างั้นทำไมไม่ทำให้ถูกกฎหมายเหมือนบุหรี่เหมือนยาสูบ
ไม่ยกเลิกไปเลยล่ะไม่ทำให้ผิดกฎหมายไปเลยล่ะ
หรือไม่อย่างนั้นถ้าอันนี้มันเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะทำให้ลดละเลิกบุหรี่ได้
แทนที่จะทำให้ผิดกฎหมายก็ทำให้เสียภาษีถูกกฎหมายไปเลยดีกว่าไหม
นั่นน่ะสิครับแต่ว่าก็บุหรี่ของรัฐบาลเขาจะเสียหายหรือเปล่า
ก็นี่ไงเขาก็เลยมองว่าเขาก็เลยมองว่า
ครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกที
เรื่องนี้ต้องรอดูเพราะว่าต้องรอกฎหมายออกใช่ไหมคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าไม่ควรที่จะไปคือมีวิธีการที่จะเจรจานะฮะ
วิธีการที่จะพูดคุยกับผู้ที่ทำความผิดที่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ร้ายแรง
ไม่ใช่เป็นเรื่องร้ายแรงเพราะว่ามีผู้ที่กระทำการดูดบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ทั่วไป
ดังนั้นการจับของตำรวจเนี่ยก็ยอมรับแล้วครับว่ามันผิด
แต่ก็หมายความว่าตำรวจต้องใช้วิธีการทางรัฐศาสตร์ที่ชี้แจงนะฮะ
เพราะว่าไอ้กฎหมายนี้มันอาจจะไม่ใช่กฎหมายที่ก่อให้เกิดความรุนแรงนะฮะ
มันเป็นเรื่องที่ยังไม่ชัดเจนในระดับหนึ่งตำรวจอาจจะใช้กฎหมายประกอบ
คือกฎหมายสุรกากรเอามาใช้ได้แต่การที่ฉุดกระชากลากถูผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ย
เข้าไปในห้องขังเนี่ยมันก็จะดูแล้วรุนแรงนะฮะ

ภาพที่ออกมาก็เลยสังคมก็จะต่อว่าทางตำรวจแม้ว่าตำรวจจะอ้างว่ามันทำถูกกฎหมายนะฮะ

เอาว่าขายผิดไหมคะ

ตัวนี้แหละครับครอบครองเพื่อผลิตเพื่อจำหน่ายหรือครอบครองเพื่อ

นี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่คือปัญหาว่ายังชัดเจน ร้อย เปอร์เซ็นต์ได้ไหม อืม
แต่เอากฎหมายประกอบใกล้เคียงซึ่งเป็นกฎหมายสุรกากรที่บอกว่า

สุรกากรนะครับ
ก็จะมีความผิดห้าปี
และปรับเป็นสี่เท่าของราคาสินค้าที่ประเมิน
บอกไม่รู้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาประกาศในราชกิจจานุเบกษา
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้กฎหมาย

เพราะฉะนั้นระวังตัวกันให้ดีใครที่มีไว้ในครอบครองนะคะ

คุณมิ้นครับเรื่องนี้เนี่ยผมเคยบอกไปแล้วจำเรื่องที่ผมเขียนเรื่องตัวย่อได้ไหม
ตัวย่อที่เรื่องเกี่ยวกับคดีครูจอมทรัพย์อะนะ
กรณีครูจอมทรัพย์ที่ผมเขียนตัวย่อไว้แล้วก็มีข่าวว่าจะมาฟ้องร้องผมนะ

เมื่อวานวันเสาร์วันอาทิตย์พลตำรวจเอก
พลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตานะฮะแกบอกว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะ
อาจจะมีเจ้าหน้าที่ อาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
เพราะว่าเมื่อเราคุยไปถึงครูจอมทรัพย์เนี่ยก็ซื้อออกมาด้วยว่า
คือต้องบอกว่าตอนนี้มันดุเดือดมากเพราะมันเริ่มจะกลายเป็น
ทั้งหมด สิบสี่ สอบไปทั้งหมดเนี่ย
ครั้งมาเจ็ดอันนี้มาเจ็ดแต่มาจริงห้าอีกสองไม่มา
แล้วก็รอสอบอีกสองคนเขาอ้างว่าไปราชการต่างประเทศ
เขากำลังออกหมายเรียกเขาบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
คือเขาพูดอธิบดีออกมาบอกเลยว่าคดีครูจอมทรัพย์เนี่ย
ทำคดีนี้ถูกกระทรวงยุติธรรมขอตัวไปช่วย
อย่างนี้นะถ้าอย่างนั้นเรามาดูซิว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ใช่นะกระทรวงยุติธรรมมีหน่วยงานในสังกัด
คือกรมบังคับคดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
นะฮะมีกรมพินิษฐ์คุ้มครองเด็กเยาวชน

กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพสำนักงานกิจการยุติธรรม
คือพูดง่ายกระทรวงยุติธรรมมีสิบเอ็ดหน่วยงาน
ค่ะ นะฮะอยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรม
เป็นมือเป็นไม้ให้กระทรวงยุติธรรมล่ะครับ ใช่
ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของรองท่านหนึ่งคือรองสุวนา
นะฮะซึ่งท่านเกษียณไปแล้วเป็นรองกระปัดอัดกระทรวงยุติธรรม
ใช่ นะฮะทั้งสองคนนี้คือพูดง่ายๆว่า
เฮ้ยทำทำเนี่ยทำในนามกระทรวงยุติธรรม
นะถามว่าเรื่องกระบวนการเนี่ยยื่นผ่าน
ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่ามาทางกระทรวงยุติธรรม
มันมีอยู่สองประเด็นสำคัญนะที่บอกก็คือเรื่องของพยาน
ก็ที่เชื่อในศัพท์นี่แหละนะ

ค่ะนะฮะคือเรื่องพวกนี้คุณมิ้นผมฉายไปแล้ว
เคยพูดไปแล้วเรื่องรถ

ว่ามีการไปขอซื้อรถมีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถ

พอเจ้าของใหม่ไม่ขายจะซื้อรถทั้งคันในราคาที่สูงกว่าตลาด

ตำรวจบอกว่ารู้รู้แล้วว่าใคร
พอช้างหรือเปล่าไหนผมตัวย่อแล้วก็ต้องย่อให้หมดนะ
เป็นคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับครูจอมทรัพย์
ใช่ชื่อชอช้างย่อไหมตัวย่อชอช้างไหม

เขาบอกว่าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการรถไปซื้อรถในราคาแพง
แล้วปรากฏว่ารถเนี่ยมีการเปลี่ยนทะเบียนด้วย

รณีของกฎหมายลื้อฟื้นคดีเนี่ยเขาไม่ใช้ของเก่า
การที่จะใช้ในการลื้อฟื้นคดีศาลจะเอาพยานหลักฐานใหม่
ที่ไม่รู้ว่ามีมาก่อนถึงจะยอมให้ลื้อฟื้นคดี

และในศัพท์นี่สารภาพนะบอกว่าไปผ่านเครื่องจับเท็จ
เขาบอกเขาลงรายงานเรียบร้อยเลย สิบสี่ กุมภาพันธ์

เป็นดุลยพินิษฐ์ของกระทรวงยุติธรรมเอง เองแล้วจะ

ทำไมไม่ แจ้ง ศาล เออนั่นน่ะสิครับผม เขาไม่ ได้อยู่หน่วยงานเดียวกันเหรอคะ

บอกว่ามีสิบเอ็ดหน่วยงานอยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรมเนี่ย
เหมือนกับโยนกันไปโยนกันมา คือเหมือนตอนนี้เหมือนแยกกันทำงานยังไงไม่รู้

ก็มันผิดไงพอผิดก็โยนกันไง
ผิดมันก็เลยต้องเล่นเป็นวอลเล็บบอล
โยนกันไปโยนกันมาถ้าถูกนี่ก็คงจะยื่นร่วมกันแถลงข่าว

เป็นหนึ่งในหน่วยงานภายใต้กระทรวงยุติธรรม

จะดำเนินการอย่างไรนี่แล้วแต่กระทรวงยุติธรรม

ไม่ใช่หน้าที่อันนี้เหมือนกับว่าโอ้โห

เรื่องนี้เนี่ยคุณมิ้นยังจะไปขึ้น

เนี่ยถามว่าทำไมเมื่อรู้ว่าเป็นเท็จ
พยานเป็นเท็จและถึงไม่ถอนเรื่องออกมา

ทำไมเมื่อรู้ว่าพยานเป็นเท็จเนี่ย
เป็นสิ่งที่ผิดไม่ใช่สิ่งที่ถูกนะ
เมื่อมีกระบวนการที่
เอาเรื่องไปถึงศาล

ทำไมถึงไม่หยุดทำไมถึงไม่ถอนออกมา

ตีความให้ความเห็นมากมายว่าถ้ารู้เนี่ย

เพราะว่ามีพยานหลักฐานเนี่ย

นะฮะคำถามที่ว่าทำไมนี่

เขาบอกว่าส่งให้รองภายใต้การดูแลของรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม

เรื่องนี้มันผ่านศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชน

แล้วก็ส่งต่อมาให้ประหลัดอีกท่านหนึ่ง

ทีนี้ท่านพลตำรวจเอกวีรชัย

ให้ไปอยู่ในการลื้อฟื้นคดีในชั้นศาล

สนับสนุนกระทำความผิด
ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และอาจถูกแจ้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรไปด้วย
โอ้โห หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด

ส่วนอันนี้ก็จะอาจจะโดนอีกนะ

ก็พูดง่ายว่าเป็นกระบวนการที่ร่วมมือกันทำงานนะ
มีมากกว่าสองคนขึ้นไปนะฮะ

ปฏิบัติงานเพราะการร้องขอของรองประหลัด

ครูอ๋องสับวาปีเข้าเครื่องจับเท็จแจ้งผลไป

พูดง่ายว่าตอนนี้เฮ้ยอัวไม่เกี่ยว

คือดูจากกระบวนการที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อีกแล้วตัวการร่วม ตัวสนับสนุน อืม ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้ว นะครับ ก็ใน เมื่อเป็นผิดเมื่อเป็นกระบวนการที่นำสิ่งที่ผิดไปสู่กระบวนการรื้อฟื้นคดีและไม่ได้ ใช่เราเคย เขียนอธิบายกันที่ กระดานนี้แล้ว

จะกลายเป็นว่าเป็นตัวการร่วมหรือเปล่าหรือเป็นตัวสนับสนุนไหมนะ

ยกไปให้ใครเปล่า จะยกมาให้ใครไหมไอ้ทางนี้ก็จะยกมาให้ทางนี้เขาบอกไม่เกี่ยว
ก็ปรากฏว่าในหน่วยงานซึ่งสังกัดในกระทรวงเดียวกันเนี่ย
มีการทำงานโดยการโยนกันไปโยนกันมากรณีความผิดของครูจอมทรัพย์นะฮะ
เรื่องนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นยุคของข้าราชการคุณมิ้น
ทางรัฐมนตรีก็จะเงียบสนิท

รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมก็จะไม่พูดไม่อะไรเลย

กับทางนี้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยกำลังกำลังโยนกันไปโยนกันมา
ถึงกรณีการนำเอาเรื่องราวของครูจอมทรัพย์เข้าสู่กระบวนการลื้อฟื้นคดี
ทั้งที่รู้ว่าพยานเป็น

นี่คือหัวใจครับอยู่ตรงนี้ถ้าพอไม่ต้องไปดูรายละเอียดอะไรเยอะแยะ
เมื่อทราบว่าพยานเป็นเท็จพยานให้การเท็จไม่ผ่านเครื่องจับเท็จ
แล้วทำไมถึงนำเรื่องนี้ขึ้นไปสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลอีก
ความผิดจะตกอยู่กับเจ้าหน้าที่มีการขัดแย้งมีการโต้แย้งมีการบันทึกไว้ไหม
ท่านพลตำรวจเอกวีรชัยก็กล่าวอยู่ว่าท่านให้สัมภาษณ์ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์
ว่ากำลังออกหมายเรียก อีกสองคนเพิ่มซึ่งสองคนนั้นเกี่ยวข้องกับกระบวนการลด อีกสองคนเพิ่ม
พยานเนี่ยมันจบไปแล้วรับมันไม่ผ่านเครื่องจับเท็จ มันยอมรับไปแล้ว สารภาพไปหมดแล้ว
ส่วนรถนี่แหละครับที่เป็นปัญหาเขาบอกเขาก็อายัดรถไว้ก่อนเลย
และใครที่จะเกี่ยวข้องเขาบอกอาทิตย์นี้จะออกมาให้หมด
เป็นมวยล้มต้มคนดูนะคุณมิ้นนะ อย่าเป็นมวยล้มนะ เอออันเนี้ยต้องต้องรอติดตามกันต่อคุณผู้ชมเพราะว่าคือ
ตอนนี้มันดุเดือดมากเพราะว่ามันกลายเป็นศึกร่วมกระทรวงกันไปแล้ว
ดี เอส ไอ โยนกระทรวงยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมก็โยนกลับมาที่ ดี เอส ไอ

รอดูว่าคดีนี้จะดำเนินไปในทิศทางไหน
อ้างยี่หรือเปล่าซ่องโจรหรือเปล่าคุณมิ้น

ทำไมถึงไปรับทำคดีอยากจะมีส่วนผลประโยชน์
ที่สำคัญนะฝากไว้ก่อนนะเส้นทางทางการเงิน
ไปถึงใครใครรับโยงไปถึงใคร
ไปเข้ากระเป๋าใครบัญชีไหน
คุณชุวิตเราจะมาตีแสกหน้าเรื่องนี้ด้วยไหมอะ
ก็ท่านวีรชัยต้องสอบสวนให้หมดครับ

วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม

ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า